นี่ก็เป็นเรื่องที่ต้องมาเตือนกันแล้วครับเป็นเหตุการณ์ที่น่าเศร้านะฮะ
เกิดขึ้นแถวถนนราชดำเนินในพื้นที่ใกล้ท้องสนามหลวงนะครับ
จะเห็นจักรยานที่เขาขี่กันมา แล้วมีคันหนึ่ง อืม
เปลี่ยนเลนเข้าไปตรงเลนกลางเนี่ยฮะ ไม่แน่ใจว่าตรงนั้นจะ ค่ะ
เหลียวหรือว่าจะอะไรยังไงนะครับแต่ว่าแท็กซี่คันนี้มาพอดีครับ
เบรกไม่ทัน พุ่งชนเข้าไปนะครับ คนขี่จักรยานนี่เสียชีวิตนะครับ
ท่านผู้ชมครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเช้าสิบตุลาคมนะครับ
ถนนรัชดำเนินกลาง แถวแถวใกล้กับศาลดีกานะครับ
ในพื้นที่กรุงเทพเนี่ยแหละนะฮะ คือความคืบหน้าวันนี้เนี่ย
เราตรวจสอบไปยังสอนอชนะสงครามเจ้าของพื้นที่นะครับ
บอกว่าคนขับรถแท็กซี่คือนายวิชัยทวนกระโทก
ให้การว่าขณะนั้นมองไม่เห็นรถจักรยานยนต์คู่กรณี
เห็นอีกทีก็คือเขาโผล่มาที่ตรงหน้ารถแล้วเบรกไม่ทันจริงนะครับ
คือเบื้องต้นเนี่ยได้แจ้งข้อหาขับรถโดยประมาท
เป็นเหตุให้เฉียวชนทรัพย์สินเสียหายและมีผู้เสียชีวิต
ส่วนเรื่องของความกระทันหันต่างก็คงจะต้องสอบสวน
แล้วก็ว่ากันในชั้นต่อไปนะครับ